คุณผู้ชมฮะว่าด้วยเรื่องของปากท้องที่มีผลกระทบต่อประชาชนกันต่อนะฮะ
การประชุมคอรมอลเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเป็นการประชุมแบบไม่หมูเท่าไหร่นักนะฮะ
ใช่พูดถึงเรื่องหมูแหละแต่มีคำถามที่สำคัญขออภัยครับ
คำถามที่สำคัญถกกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วหมูเนี่ยมันขาดตลาดหรือเปล่า อืม
หมูในฟาร์มมันไม่มีหรือเปล่าหรือเกิดจากอะไรนายกสั่งการเลยนะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนไปสำรวจซิว่าตกลงหมูในฟาร์มมันมีไหม
มันค้างอยู่ไหมหรือมันไม่ออกมาในระบบนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
ครับมันอะไรกันนักหนาล่ะครับเนี่ย ทำไมราคาหมูอย่างเดียวเนี่ย
ชื่อดังต้องขายสินค้าขยับราคาขึ้นหมดเลย
ร้านค้าบางร้านที่ต้องใช้หมูเป็นองค์ประกอบขึ้นหมด บางร้านขึ้นแล้วสู้ไม่ไหว
ปิดเลย ฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาราคาหมูไม่ได้ ผลกระทบจะตาม
มามากมายแล้วยิ่งในช่วงที่เราเดือดร้อนกันมาปีสองปี
จะเรื่องโควิด รายได้ก็แทบจะไม่พอรายจ่ายอยู่แล้ว คนที่
ตกงานก็ยังมีงานทำได้ไม่หมด แล้วมาเจอเรื่องแบบนี้ครับ
ไปอีกมันจะอยู่กันได้ยังไงล่ะครับเนี่ยเรื่องหมูเนี่ยฟังไป
ฟังมา ข้อมูลที่เป็นต้นเหตุทำให้หมูแพงหรือหมูขาด มัน
ชักทำแม่งทำแม่งแล้วก็ดูแปลกอยู่หลายจุด หมอเนี่ยเวลา
เขาจะรักษาโรคเนี่ยเขาต้องรู้สมมุติฐานของโรคก่อนเขาถึงจะรักษาได้
ถ้าเราจะแก้หมูแพง เราต้องค่อยค่อยฟัง
สาเหตุเหตุผลทีละมุมทีละจุด แล้วข้อมูลระดับรัฐมนตรีร่วมรัฐบาล
มันยังไปกันคนละทิศคนละทางนี่ครับมันจะนับภาษาอะไรกับคนอื่นล่ะ
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ในไทยรัฐ ซัดกันนั่วคอรมอแก้หมูแพง
ตู่สั่งให้หาข้อเท็จจริงในพื้นที่ ไอ้ที่ซัดกันนัวเนี่ย
คือข้อมูลระหว่างรัฐมนตรีช่วยเกษตรที่กรมคุมกรมปศุสัตว์คือคุณประภัตรโพธสุธน
กับรัฐมนตรียุติธรรมคือคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
ซึ่งท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องหมูหรอกแต่ว่า
ฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายแล้วมันไปกันคนละเรื่อง
คุณประพัทธ์เนี่ยให้ข้อมูลกับนายกและคอลโลม ว่า
ตัวเลขในปัจจุบันประเทศไทยผลิตหมูได้ สิบเก้า ล้านตัว
เป็นการบริโภคในประเทศสิบแปดล้านตัวส่งออกหนึ่งล้านตัว
ดังนั้นเมื่อดูจากตัวเลขแล้วหมูไม่ได้ขาดแคลนนี่คุณประพัฒน์ว่า
สองเรื่องราคาอาหารสัตว์ มันก็แพงขึ้นจากกิโลละเจ็ดสิบแปดเป็นเก้า
บาทเป็นเก้าบาทต่อกิโลแล้วราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลง
มันไม่ได้ขึ้นตลอด สามเรื่องราคาหมูหน้าฟาร์มข้อมูล
ราคาหมูหน้าฟาร์มอยู่ที่แปดสิบถึงร้อยสิบบาท ราคาก็ไม่แน่นอน
แล้วคุณประพัฒน์ว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ย มันไม่ตรงกับตัวเลขของทางสมาคม
ผู้เลี้ยงสุกรคือสมาคมผู้เลี้ยงหมูนั่นแหละ ที่ระบุว่าหมูขาดแคลน
ฉะนั้นจึงตั้งข้อสังเกตว่า เหตุไฉนทำไมหมูจึงหายไป
มันทำให้สงสัยว่ามีการกักตุลหรือเปล่า มีการฉวยโอกาสหรือเปล่า
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งจำได้ไหมล่ะเมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงเรื่อง
ที่มันโยงใยเกี่ยวข้องกับพี่เบิ้มในวงการหมู
แล้ววันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตจากคุณประพัทธ์ก็ใกล้เคียงกัน
ส่วนรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ย รัฐมนตรีสมศักดิ์ทวงว่า
มันหมูเนี่ยมันหายไปเยอะมันตายไปมากนะ
ข้อมูลที่นายประพัฒน์รายงานมาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่เรารับรู้กัน
ดังนั้นถ้าข้อมูลมันไม่ถูกต้องแล้วเราไปยึดข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
แล้วเราจะแก้ปัญหาอะไรได้ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลก็จะเดือดร้อน
โดยเฉพาะเปิดสภาขึ้นมาเนี่ยจะถูกถล่ม
ฉะนั้นต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมไม่พบโรคระบาดเลยล่ะ
ทั้งที่เอกสารขอคอรมออนุมัติงบประมาณไปช่วยเหลือสองปีมาแล้วนะ
แล้วจะมาบอกว่าตรวจไม่พบเชื้อมันเป็นไปได้ยังไงนี่ในในในวงคอลโลมอ
คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีคลัง
ก็บอกนักข่าวว่านายกได้สั่งการให้กระทรวงการณิชกระทรวงมหาทัย
ไปลงพื้นที่ตรวจสอบกระบวนการเลี้ยงหมูตั้งฟาร์มเลี้ยงหมู
โรงชำแหละหมู ห้องเย็นว่ามีกระบวนการกักตุนทำให้สินค้าแพงไหม
ที่คุณสันติว่าเนี่ย หมายถึงว่าให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วย
แต่ผมคิดว่าอยู่เฉยเถอะครับลองฟังข้อมูลนี้
ข้อมูลจากคุณปรินทิพย์ศึกษาเจ้าของฟาร์มหมู
เจ้าของฟาร์มหมูที่ชื่อฟาร์มหมูบันทมฟาร์ม
อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดละนอง ลองฟังดูครับ
ซึ่งบางช่วงบางส่วนเนี่ยมีคนออกมาชี้แจงแต่ลองฟังเธอก่อน
บอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมหมูมันขึ้นราคาขนาดนี้
ทั้งที่คนเลี้ยงหมูไม่มีคนมาซื้อ ซ้ำยังราคาขายหน้าฟาร์มแค่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แต่ไปถึงผู้บริโภคราคากลับพุ่งสูงกว่าสองร้อยยี่สิบบาท
ตรงนี้มีคนชี้แจงว่ามันเป็นไปตามข้อตกลง
สัญญาระหว่างคุณปรินทิพย์ กับคนที่มาจ้างให้เลี้ยงหมูเนี่ย
ในราคาหกสิบบาทมันเป็นไปตามสัญญา ทีนี้คุณปรินทิพย์บอกว่าคนเลี้ยงขายได้ราคาถูก
แต่ผู้บริโภคซื้อแพงนี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เรื่องหมูฟาร์มไม่มีคนซื้อประสบปัญหากันหลายฟาร์ม
หมูครบอายุจะขายได้เนี่ยแต่ขายไม่ได้มันก็ค้างอยู่ในฟาร์ม
ค้างอยู่ในฟาร์มหลายหมื่นตัวเอ้าคนเลี้ยงก็ต้องแบกภาระ
ค่าอาหารให้อาหารกินไปเรื่อย
พอสอบถามไปที่ผู้ซื้อคือคนที่จะมาจับเนี่ย
พ่อค้าคนกลางก็อ้างว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาด
นี่มันยิ่งแปลกใจเพราะว่า
ขาดตลาดอยู่จนราคาหน้าเขียงพุ่งกระฉูด
แต่หมูฟาร์มกลับขายไม่ออก
แถมราคายังคงที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ตรงนี้เขาชี้แจงแล้วว่าไอ้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมเนี่ย
มันเป็นพันธะข้อตกลง แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย
ที่คุณปริณทิพย์พูดเนี่ย มันถูกครับ
คือคนเลี้ยงขายได้ราคาถูก แต่ผู้บริโภคซื้อราคาแพง
แล้วไม่รู้มันไปแพงตรงจุดไหน นี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง ทั้งทั้งที่รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าหมูขาด
แต่ทำไมมันเกิดภาวะหมูครบอายุจะขายได้
มันค้างฟาร์มอยู่ตั้งเยอะแยะ ทำให้ผู้เลี้ยงต้องแบกภาระค่าอาหาร
ทำไมไม่รีบจับเอามาขายเพื่อป้อนหมูเข้ามาสู่ตลาด

เราฟังแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย
คุณปริณทิพย์เจ้าของฟาร์มบอกว่า หมูเนี่ยมันขาดตลาด
จนราคาหน้าเขียงพุ่งกระฉูดแต่หมูหน้าฟาร์มกลับขายไม่ออก
อันนี้ก็ยิ่งพิษดารเข้าไปใหญ่ มันจะจริงจะเท็จยังไง
มันเป็นเรื่องที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องไปฟังข้อมูล
ไปหาข้อมูลให้ดีว่าจะทำยังไงต่อ เพราะเป็นข้อมูล
เป็นข้อเท็จจริงจากผู้เลี้ยงจริง มีบางช่วงเท่านั้นอะ
เรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจกัน ถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ต้องให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบ
หาข้อมูลมารายงานให้วุ่นวาย แล้วได้ข้อมูลมารายงานผิดผิดถูกถูก
ก็จะเสียเวลาเปล่า ผมถึงบอกท่านนายกครับ
หาคนที่ไปหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงให้ได้
แล้วเอาข้อมูลนั้นมาขึ้นบนโต๊ะ เอาคนที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยกันแก้ไขว่าจะแก้ตรงจุดไหนยังไงข้อมูลมันต้องตรงกันก่อน
มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและฝีไม้ลายมือ พูดง่ายๆก็คือว่าจะเกาให้ถูกที่คันไหม
แก้ตรงจุดไหนให้ปัญหามันคลี่คลายลง เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้
สิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดก็คือ
ราคาหมูเนี่ยมันกระทบไปอย่างที่เราคิดไม่ถึงเนี่ย ร้านค้าที่เขาปรับราคาได้เขาก็ปรับคนกินก็เดือดร้อน
ที่เขาปรับราคาไม่ได้เขาก็ต้องปิดตัว แล้วมันก็ขึ้นกันเป็นลูกละนาดกันไปหมด
ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันไปหมด ทีนี้วันนี้อยากจะเรื่องท่าทีของกระทรวงพาณิชย์
ผมได้ฟังข้อมูลแล้วต้องต้องชมว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้ดาหน้าออกมาแก้ปัญหา
ฉับไวทันใจทันสถานการณ์ วันก่อนพอมีข่าวว่าน้ำอัดลม
จะยื่นเสนอขอขึ้นราคา รัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ก็สั่งเบรกเอี๊ยดทันที ไม่ให้ขึ้น
สินค้าอื่นอีกหลายชนิดที่จ้องจ้องอยู่ตอนนี้
ฉวยโอกาสมาลุมมาตุ้มขึ้นราคาต้องเอาไว้ก่อน
ต้องให้ชะงักไว้ก่อน แล้วอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาเอาจริงนะครับ เมื่อเช้านี้ท่านเห็นหัวข่าวนี้ไหมล่ะครับ
กระทรวงพาณิชย์บุกรวบแม่ค้าคาตลาด จับแม่ค้าขายไข่ขายไก่แพงส่งตำรวจ
เขาไปจับที่ตลาดประชานิเวศประชานิเวศหนึ่งอะกลางเมืองนี่แหละ
อันนี้ถือว่าเป็นคดีที่เชื่อดไก่ให้เล็งดูให้ลิงดู
ว่าเฮ้ย ทำอีกก็จะโดนนะ แล้วโทษสูงนะครับผมจะบอกให้
เพราะว่ามีโทษสูงสุดจำคุกได้ถึงเจ็ดปี ปรับไม่เกิน
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับ
แล้วไม่เฉพาะในกรุงเทพครับ ตอนนี้กรมการค้าภายใน
เขาทำงานเชิงลุกเขาตรวจสอบสินค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคา ท่านอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ฝากบอกผ่านมาทางผมว่า ใครพบเห็นการขายสินค้า
ฉวยโอกาสแล้วขึ้นราคาไม่เป็นธรรม
ขอให้แจ้งสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า
หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดแจ้งไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศได้
แล้วพอได้รับแจ้งแล้วเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเอาจริง
เหมือนกับรายกรณีที่จับส่งตำรวจที่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง
นี่คือการแก้ปัญหาที่เราต้องช่วยกันครับ
อย่าให้ราคาหมูสร้างความลำบากเดือดร้อน
ให้ประชนกันทั้งประเทศเดี๋ยวรัฐบาลนั่นแหละ
จะเดือดร้อนกว่าประชาชนนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญมาก
การหยิบมาวิเคราะห์นะฮะเรื่องของพี่เบิ้มในวงการหมูด้วยนะฮะ
แล้วก็เรื่องต่างด้วยดังนั้นนะฮะวันนี้รายการของเราก็เน้นน้ำหนักไปที่เรื่องของปากท้อง
เรื่องของหมูนี่แหละครับ เพราะมันไม่หมูจริงๆใช่ค่ะ